ไม่ใช่ความคืบหน้าเป็นข้อมูลล่าสุดที่ได้มานะคะ
จากคดีคนร้ายชิงทองที่จังหวัดลบบุรีนะคะผบตรค่ะบอกว่า
เมื่อวานนี้ไปเจอผู้ต้องสงสัยคำว่าผู้ต้องสงสัย
เพราะเขาใช้เป้ขาวแดงยี่ห้อเดียวกันกับคนร้าย
ใช้ในวันก่อเหตุเลยนะคะตอนนี้เขาอยู่ไหนทำอะไรที่ไหน
อย่างไรก็คือตำรวจนะคะนำตัวเขามาสอบสวนต่อที่จังหวัดลบบุรี
แต่ข้อมูลเพิ่มเติมตำรวจบอกว่าบอกไม่ได้จริงๆนะคะ
ว่าสรุปแล้วใช่คนนี้ไหมหรือไม่ใช่หรือได้ข้อมูลเพิ่มเติมอะไรเนี่ยนะคะ
พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติค่ะ
ออกมาเปิดเผยข้อมูลบอกว่าสามารถควบคุมตัวชายต้องสงสัยรายหนึ่ง
ลักษณะรูปภัณฑ์สันธารคล้ายกับคนร้าย
นอกจากนี้เจอกระเป๋าเนี่ยค่ะขาวแดงที่คล้ายกับคนร้าย
ใช้ก่อเหตุควบคุมตัวได้พื้นที่หนองคายนะคะ
และเมื่อวานนี้มีรายงานเพิ่มเติมว่าชุดสืบสวนควบคุมตัวผู้ชายคนนี้แหละ
มาสอบปากคำแบบลับในสถานที่แห่งหนึ่ง
ภายในกองบังคับการตำรวจภูทรจังหวัดลบบุรี
รายงานข่าวพบว่าผู้ต้องสงสัยรายนี้
เป็นผู้ต้องสงสัยที่ปรากฏในภาพกล้องวงจรปิด
ห้างแห่งนี้ก็คือโรบิสันลบบุรี
ในช่วงที่เขาอาจจะเป็นคนที่มาดูลาดเหลาก่อนเกิดเหตุ
การสอบปากคำวันนี้ที่ได้ข้อมูลมาเนี่ยนะคะ
ตำรวจไม่ได้ให้สื่อมวลชนเข้าไปทำข่าว
แต่เปิดเผยข้อมูลมาแค่นี้ค่ะเล็กน้อยเท่านั้นเองนะคะ
อีกทั้งตำรวจมีการเปลี่ยนสถานที่ประชุมจากเดิมเนี่ย
ประชุมกันที่สถานีตำรวจท่องเที่ยวลบบุรี
เป็นศูนย์ปฏิบัติการตำรวจจังหวัดลบบุรี

ตำรวจได้เอาสมุดตรวจของร้านทอง
ว่าสมุดตรวจก็คือทุกร้านทองเนี่ยเขาจะมีสมุดตรวจ

จะมาเป็นสองชั่วโมงครั้งสามชั่วโมงครั้งอะไรก็ว่ากันไป
เขาเอาตรงนี้มาตรวจดูในห้องประชุม
เพื่อหาเบาะแสบางอย่างเพิ่มเติม
ฟังเสียงผู้บังคับการตำรวจภูธรลพบุรีค่ะ มีการเก็บ ดี เอ็น เอ ของตัวเขาไว้ด้วย ก็ทำทุกอย่างเอานิติวิทยาศาสตร์ก็คงคงรอผลนะฮะแต่ผมผมไม่ทราบเพราะคนละชุดกันนะฮะ ตรงตรงนี้มันไม่ทราบรายละเอียดเหมือนกันฮะแต่ว่า เราเจอช่วงไหนของหนองคาย
ก็ต้องรอตรวจสอบต้องรอผลนะส่วนคืออย่างนี้
เรื่องนี้ต้องรอผลทางวิทยาศาสตร์อย่างเดียว
นะเพราะว่าคนร้ายค่อนข้างมิชิด
ส่วนช่วงบ่ายเมื่อวานนี้นะคะตำรวจกองพิสูจน์หลักฐาน
รองเท้าที่มีลักษณะคล้ายกับรองเท้าที่คนร้ายใช้ในการก่อเหตุเนี่ย
สวมใส่แล้วก็เอามาตรวจดู
ว่าจะได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่า
ประกอบการติดตามจับกลุ่มตัวคนร้าย
รายนี้ค่ะเอาเรายังคงเป็นคดีนะคะ

เดี๋ยวรอติดตามความคืบหน้าคดีนี้ละกันนะคะ